อะมาเรื่องราวของน้องจุ๋ยกันบ้างนะครับผมนะ
แต่งงานใช้ชีวิตคู่มาก็หลายปีแล้วนะครับ
ซึ่งความหวานทั้งคู่ก็ไม่มีลดลงเลย
ยิ่ง วับวันยิ่งสวีทกันมากล่าสุด
ล่าสุดสาวจุ๋ยได้โพสต์รูปชุดที่เรียกว่า
แต่สัดส่วนไม่ธรรมดาดูอวบอิ่มจนหลายต่อหลายคนเนี่ยเข้ามาทักว่า
ช่วงนี้พี่จุ๋ยทำไมมีน้ำมีนวลจังเลย

ล่าสุดครับมาคุยกับคุณพุทธกันดีกว่า
ฮะครับผมดีเจพุทธครับ สวัสดีครับ

พี่พี่มดดำ สวัสดีจ้า นะฮะพุทธจะมีน้องยังลูก

นะฮะแล้วพี่จุ๋ยดู อวบอิ่มอะช่วงเนี้ยยังไม่ท้องครับ
อย่าบอกว่าจุ๋ยอ้วนนะครับเดี๋ยวจุ๋ยเครียดนะครับ เออไม่ไม่ไม่อ้วน

เห็นแบบบ้าออกกำลังกายกันทั้งคู่เลย
ถูกนะฮะ คือคือตอนนี้คือแบบ
แต่ว่ายังยังไม่ได้มีน้องยังไม่ได้ท้องครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีการมีการปรับฮอร์โมน
มีการปรับเรื่องโภชนาการ
ก็เหมือนกับเตรียมตัวเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับ

ถ้าทุกวันก็คงจะเหนื่อยไปครับพี่เช้า

มีน้องเร็วนะสู้อวยพร ขอบคุณครับ

โธรขอบคุณครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป